พาไปเที่ยวยิ่งหยุดยาวแบบนี้ต้องไปเที่ยว
ใช่แล้วค่ะใครที่ไม่รู้ว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนในช่วงวันหยุดยาว
ใกล้กรุงเทพแบบนี้คุณสามารถไปได้เลยนะ

จะได้ไปท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
แล้วก็ได้ไปชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่สวยด้วย
แล้วก็ไปกราบไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่

บอกเลยว่าเกาะศรีชังนั้นมีดีมากกว่าที่คุณคิดแน่นอน
เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วไปตลอดเที่ยวกันเลย
ทราบหรือไม่ครับว่าอำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศไทยนั้น

เพียงนั่งรถมาที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แล้วนั่งเรือข้ามฝั่งมาใช้เวลาเพียงสี่สิบห้านาที
ก็จะถึงเพราะอำเภอที่ว่านี้คือ
อำเภอก่อศรีชัง
เกาะศรีชังนั้นเป็นเกาะที่มีธรรมชาติ
และอากาศที่ต้องบอกว่าบริสุทธิ์มากล่ะครับ
ซึ่งสิ่งที่จะตรึงสายตาทุกคนแต่แรกเห็นก็คือ
ท้องฟ้าและน้ำทะเลสีคราม
กับบรรยากาศที่เงียบสงบ
เหมือนหลุดออกมาจากโลกความวุ่นวายของเมืองกรุงเลยใช่ไหมล่ะครับ
อันที่จริงแล้วเกาะศรีชังเป็นเกาะที่มีประวัติศาสตร์สำคัญมากแห่งหนึ่ง
เพราะที่นี่เป็นที่ตั้งของพระราช
วังเก่าที่มีนามว่าพระจุธาธุราชฐาน
ปัจจุบันยังคงมีตำหนักอาคารต่าง
ที่ได้รับการดูแลรักษาไว้อยู่อย่างสมบูรณ์และสวยงาม
บรรยากาศความงามของเกาะแห่งนี้ทำให้รัชกาลที่ห้า
ท่านโปรดให้สร้างตำหนักอาคาร
เพื่อเป็นที่ประทับพักฟื้นพระอาการประชวนของพระราชวงศ์
และถ้าได้เข้ามายังสถานที่แห่งนี้
จะสังเกตเห็นฐานรากอาคารขนาดใหญ่ตั้งอยู่ริมทะเล
ซึ่งก็คือฐานรากของพระที่นั่งมันธาตุรัตนโรธ
ที่สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง
แต่เหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองที่ต่างชาตินำเรือรบเข้ามาในสยาม
ทำให้รัชกาลที่ห้าโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้ย้ายไปยังพระราชวังดุสิต
และพระราชทานนามใหม่ว่าพระที่นั่งวิมานเมฆ
ไม่ไกลจากพระจุธาธุราชฐาน
ยังมีที่ตั้งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก
ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ขอพรกันอย่างไม่ขาดสายโดยมีความเชื่อว่า
ถ้าได้มาไหว้ติดต่อกันสามปีจะสมปรารถนาในสิ่งที่ขอเลยทีเดียวนะ
ไม่มาไม่ได้แล้วล่ะครับ
ตามตำนานการสร้างสารแห่งนี้นั้นเล่าว่า
ค้นพบโดยพ่อค้าชาวจีนที่จอดเรือทอดสมออยู่หน้าก่อศรีชัง
ตอนกลางคืนได้เห็นแสงไฟอยู่บนเขา
พอกลางวันก็ขึ้นมายังจุดนั้น
ปรากฏว่าพบรูปหินลักษณะเหมือนศีรษะคน

ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก
ต้องเดินลอดถ้ำขนาดเล็ก
เข้ามาก็จะพบกับเจ้าพ่อเขาใหญ่
ซึ่งเป็นหินย้อยที่มีลักษณะคล้ายรูปคนนั่งไขว้ห้างเอามือประสานกัน
นอกจากนี้ยังมีบางส่วนที่คล้ายผมเปียกของคนจีนโบราณอีกด้วยนะฮะ

ยังมีสารเทพเจ้าแห้งเจีย
เชื่อกันว่าท่านจะช่วยเรื่องอุปสรรคต่างการเงินคล่องแคล่วว่องวัย
ซึ่งผู้คนยังนิยมนำกระดาษแดงเขียนชื่อตัวเองมาติดไว้
เพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์อีกด้วยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการเดินทางมาก่อศรีชัง
อำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศไทยที่มีทั้งธรรมชาติอันสวยงาม
เรื่องราวทางประวัติศาสตร์และแรงศรัทธาของผู้คนมากมาย
ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองกันนะครับ
สุดยอดค่ะบอกเลยว่าใกล้กรุงเทพไปง่าย
แล้วก็ได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามมาก
แล้วก็ได้เห็นสถาปัตยกรรมสวยและที่สำคัญอาหารสดอร่อย
น้องใบตองเข้าไปมาแล้วยืนยัน confirm ว่าไปแล้วดี
ใช่ฉันติดใจอาหารเหมือนกันนะมีเวลาก็อยากจะพาคุณแม่ไปอีกสักครั้งหนึ่ง
ก็ไปกันได้นะคุณผู้ชมวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม
พรุ่งนี้วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดเพราะฉะนั้นถ้ามีเวลามีโอกาส
วางแผนการเดินทางดีแล้วลองไปเที่ยวที่นี่เกาะศรีชัง
จังหวัดชลบุรี ใช่ค่ะรับรองว่าคุณจะประทับใจกลับมาแน่นอน